เรื่องของนมแม่เนี่ยพูดคุยกันมานาน
แล้วก็หลายคนก็ทราบดีว่านมแม่นั้นมีประโยชน์
แต่เนื่องด้วยค่านิยมที่ปลูกฝังกันมานานค่ะ
บางคนอาจจะมองว่านมผงบางทีก็ทดแทนกันได้บ้าง
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนมแม่อย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางภาครัฐเขาก็เห็นความจำเป็น

ก็เลยมีการสนับสนุนผลักดันเรื่องของพระราชบัญญัติ
ในการที่จะควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร

โดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
จึงมีการเปิดเวทีให้ข้อมูลสาธารณะเรื่องนี้นะคะ

ความสำคัญของการบริโภคนมแม่นั้นมีอะไรบ้าง
โดยงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่
เปิดเวทีเสวนาเรื่องสิทธิแม่ลูก

ได้เวลาผ่านกฎหมายคุมการตลาดนมผง

ร่างพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาด

หลังจากกรณีความเห็นต่างในร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว
ซึ่งกำลังอยู่ในการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ซึ่งตอนนี้ยังมีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะคะ

ถ้าเห็นด้วยเขาก็บอกว่าดีแล้วสนับสนุนให้เกิดการกินนมแม่
แล้วก็เป็นการควบคุมการโฆษณาการตลาดนมผง
ส่วนกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเขาก็ขอให้ลดการควบคุมผลิตภัณฑ์อาหาร
สำหรับทารกและเด็กเล็กจาก สาม ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปีค่ะ
อาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า
ตามหลักของนักกฎหมายแล้วการจัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้
ยึดตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่แนะนำบอกว่า
ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเลย
จากนั้นให้นมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยถึงสองขวบหรือนานกว่านั้นค่ะ

เป็นการควบคุมเรื่องการโฆษณา และการส่งเสริมการตลาดของอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็กเพียงอย่างเดียว
ควบคุมการจำหน่ายหรือควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ส่วนการให้ข้อมูลของบุคลากรทางการแพทย์สามารถทำได้
ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องทำในการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
แต่ว่าต้องไม่ใช่การโฆษณา

กฎหมายกำหนดชัดว่าต้องให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเลือกซื้อ
ห้ามกล่าวอ้างสรรพคุณของสารอาหาร
การให้ข้อมูลโดยบุคลากรทางการแพทย์
จึงไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายฉบับนี้
แต่กฎหมายฉบับนี้ต้องการที่จะควบคุมการให้ข้อมูลโดยบริษัทค่ะ
ว่าการให้ข้อมูลโดยบริษัทให้ได้จำเป็นต้องให้
ว่าในผลิตภัณฑ์นั้นประกอบด้วยสารอาหารอะไร
มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ
มีข้อมูลที่จำเป็นที่แม่พึงจะต้องรู้

นั่นคือสิ่งที่บริษัทจะต้องให้
แต่อะไรคือสิ่งที่กฎหมายฉบับนี้ควบคุม
นั่นคือการโฆษณาและการส่งเสริมการตลาด
สุดก็มีแถลงการมาจากกรรมการบริหารแพทยสภา
ไม่มีผลประโยชน์กับกลุ่มธุรกิจใดๆทั้งสิ้น
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แพทยสภาเคยออกแถลงการ
ไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัติฉบับนี้มาก่อนนะคะ
ในส่วนขององค์การยูนิเซฟแล้วก็องค์การอนามัยโลกนะคะ
เขาบอกว่าเห็นด้วยกับพรบฉบับนี้นะคะ
เพราะว่ามองว่านมแม่นี่แหละจะเป็นส่วนสำคัญที่สุด
ที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาแล้วก็ร่างกายของเด็กเล็กค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาดูข้อมูลในประเทศไทยน่าตกใจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมปรากฏว่าต่ำที่สุด
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และองค์การอนามัยโลกเพื่อแสดงจุดยืนในการสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ
ควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารทารกและเด็กเล็กฉบับดังกล่าวในประเทศไทย
โดยในแถลงการระบุว่าการควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร
สำหรับทารกแล้วก็เด็กเล็กตั้งแต่แรกเกิดอายุถึงสามปี
เป็นมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับแล้วก็สอดคล้องกับหลักเกณฑ์สากล

ทั้งนี้นะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสมัชชาอนามัยโลก
ซึ่งไทยเองก็เป็นสมาชิกมีมติรับรองแนวทาง
เพื่อหยุดการส่งเสริมอาหารทารกและเด็กเล็กอย่างไม่เหมาะสม
ว่าไม่ควรมีการส่งเสริมการตลาดของอาหารทดแทนนมแม่
สำหรับทารกแล้วก็เด็กเล็กอายุถึงสามสิบหกเดือน
รวมทั้งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่สนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่พ่อและแม่จะป้องกันภาวะเตี้ยแคระเกร็นในเด็กได้ด้วย
ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาแล้วก็ด้านร่างกายของเด็กได้อีกด้วย
ปัจจุบันคุณผู้ชมค่ะอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว
หกเดือนในประเทศไทยตอนนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลก
แล้วก็ถือว่าต่ำสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในขณะที่การส่งเสริมการตลาดของผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนนมแม่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย
ดังนั้นการออกกฎหมายควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารทารก
แล้วก็เด็กเล็กจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วย
นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์อธิบดีกรมอนามัยบอกว่า
พระราชบัญญัติดังกล่าวก็จะช่วยให้แพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมาการโฆษณาและการส่งเสริมการตลาด
มีส่วนสำคัญที่จะทำให้แม่และก็ครอบครัวมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง

ดังนั้นร่างพรบฉบับดังกล่าวจะช่วยปกป้อง แม่และก็ครอบครัว
ให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อใช้ในการตัดสินใจ
เกี่ยวกับการเลือกอาหารได้อย่างเหมาะสม
โดยไม่มีอิทธิพลของการส่งเสริมการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ก็ต้องถามคุณผู้ชมล่ะค่ะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง

ก่อนที่คุณผู้ชมจะตอบมาดูเนื้อหากันหน่อยดีไหม
ว่าใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระยังไงบ้าง
เราสรุปให้คุณผู้ชมได้ดูง่ายนะคะเป็นภาพกราฟิก
คุณผู้ชมจะได้คิดตามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร

จะเข้าสู่ที่ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร
สำหรับทารกและเด็กเล็กและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
ให้มีคณะกรรมการควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร
สำหรับทารกและเด็กเล็กและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
ห้ามมิให้ผู้ผลิตผู้นำเข้าหรือผู้จำหน่าย
ทำการโฆษณา ขาย แจกตัวอย่างและบริจาค
ผู้ผลิต ผู้นำเข้า หรือผู้จำหน่าย
ต้องให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ตามความเป็นจริง
กำหนดหลักเกณฑ์การแสดงฉลากอาหารสำหรับทารกและเด็ก
กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ของผู้ขอรับใบอนุญาตผลิตหรือนำเข้าอาหารเพื่อจำหน่าย
ให้หน่วยบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข
บุคลากรวิชาชีพที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามข้อกำหนด
แพทยสภาออกมายืนยันแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ได้คัดค้านพระราชบัญญัตินี้นะคะ
เพียงแต่กังวลมาตราสิบสี่ค่ะ
มาตรา สิบสี่ เนี่ยว่าด้วยเรื่องการควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร
สำหรับทารกและเด็กเล็กที่แบ่งออกเป็นการส่งเสริมการขาย
เช่นการลดแลกแจกแถม
ที่เชื่อว่าในส่วนนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยอย่างแน่นอน
แต่ว่าในเรื่องของการโฆษณาว่าจะกำหนดให้ครอบคลุม
ช่วงอายุแรกเกิดถึงหนึ่งปีหรือช่วงแรกเกิดถึงสามปีกันแน่
ก็ต้องมีการใช้ข้อมูลทางวิชาการทั้งสองฝ่าย
มาชี้แจงในขั้นตอนของการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีกครั้งนะคะ
ซึ่งทุกอย่างจะต้องมีการคำนึงถึงประโยชน์
ที่แม่และเด็กจะได้รับมากที่สุดค่ะ